คดีนี้เป็นอีกหนึ่งคดีที่หลายคนให้ความสนใจนะครับคุณผู้ชม
ดังนั้นในวันนี้ถ้าหากว่าพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดู
ความเคลื่อนไหวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ปริศนาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายของนายธวัชชัยอนุกูล
ว่าตกลงแล้วทำเองหรือมีใครทำ

ย้อนรอยเหตุการณ์นี้พร้อมกันจากรายงานครับ

ผู้ต้องหาคดีปลอมแปลงเอกสารที่ดินในพื้นที่จังหวัดพังงาและภูเก็ต
มูลค่ากว่าหมื่นล้านบาทที่จังหวัดนนทบุรี

ก่อนที่หมายจับจะหมดอายุเพียงสามวัน
เป็นเพียงข่าวกรอบเล็กที่ส่งต่อกันในหมู่กระจอกข่าว
หากแต่ในค่ำคืนที่ถูกกักอิสรภาพเป็นครั้งแรก

ที่ถูกทิ้งไว้เป็นปริศนาคาใจญาติและสังคมจนถึงปัจจุบัน
ผมเองผมยอมรับได้ถ้า
มีข้อแม้ว่าไม่มีอาการอื่น
แต่ปรากฏว่าผลมันออกมาในรูปนี้เนี่ย มัน มัน มัน มันผิดไป
อาการเลือดออกในช่องท้องและตับแตกจากการ

เป็นปริศนาแรกที่ญาติคาใจสงสัย
จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
แม้จะเร่งรีบไปโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ทันได้ดูใจ
และสิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดคือร่องรอยบริเวณลำคอเส้นเล็กใต้ลูกกระเดือก
ขณะที่ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่กลับสับสนว่าวัตถุที่ถูกนำมาผูกคอคือชายเสื้อหรือถุงเท้า
ที่นายธวัชชัยสวมใส่ติดตัวมาด้วย
แม้ยังมีปริศนาคาใจนายชัยนรงค์อนุกูลยืนยันว่าจะเผาศพพี่ชายในวันรุ่งขึ้น
เพราะเชื่อว่าผลนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจน่าเชื่อถือที่สุดแล้ว
รอการตรวจสอบครั้งที่สองซึ่งกระทรวงยุติธรรมต้องการทำความจริงให้ปรากฏ
และตอบคำถามสังคมเพราะการเสียชีวิตของผู้ต้องขังในการดูแลของเจ้าพนักงาน
ต้องมีการสอบสวนทางวินัยและสืบสวนหาข้อเท็จจริง ผมไม่มีความจำเป็นที่จะปกปิดนะฮะถ้าเกิดเจ้าที่ผมกระทำผิดก็ดำเนินคดีไปนะฮะเรื่องวินัยก็ว่ากันไปเรื่องอาญาก็ต้องดำเนินการไปนะฮะ คนในกรมเนี่ยมีเป็นพันคนนะฮะทางผู้บริหารเองตัวทิบดีเองเนี่ยคงไม่

เพราะกรมสอบสวนคดีพิเศษมีบุคลากรจำนวนมาก
และไม่จำเป็นจะต้องปกปิดการตายของนายธวัชชัย
ตรงกันข้ามกลับอยากให้ความจริงปรากฏ
โดยการสอบสวนของคณะกรรมการกลางของกระทรวงยุติธรรม
พร้อมยืนยันว่าวัตถุที่ผูกคอนายธวัชชัยคือถุงเท้าที่เขาสวมใส่มาด้วย
ปริศนาการเสียชีวิตของนายธวัชชัยยังไม่จบเพียงเท่านี้
ติดตามได้ในไทยรัฐนิวโชว์วันพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน